เรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติ
ซึ่งวันนี้รองนายกวิศนุก็ชี้แจงเรื่องของขั้นตอน
แล้วก็ได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษ
ที่จะเข้ามาดำเนินการยกร่างยืนยันชัดเจนนะคะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้
นายกรัฐมนตรีจะดำเนินการรับพระราชทานร่างรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติ
กลับลงมาภายในสามสิบวัน
จากนั้นจะแต่งตั้งคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับผ่านประชามติ
โดยคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษชุดนี้นะคะประกอบด้วยกันสิบคนค่ะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
นายบวรศักดิ์อุวันโนอดีตประธานคณะกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูล

เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา
นายอัชพรจารุจินดากรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
นายอภิชาติสุขคานนท์กรรมการร่างรัฐธรรมนูล
นายอำพลกิติอำพลอดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
นายวีรพลตั้งสุวรรณประธานศาลดีกา
ร้อยตำรวจตรีพงนิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริพารอัยการสูงสุด
ส่วนนายกรัฐมนตรีนะคะจะเป็นเพียงผู้รับมอบ
แล้วก็ส่งต่อให้คณะองค์คมนตรีพิจารณา
ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
รองนายกวิศนุยืนยันด้วยนะคะว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้น
จะไม่กระทบกับการแก้ไขกฎหมายลูกทั้งสี่ฉบับ
ที่จำเป็นสำหรับการเลือกตั้งยังคงยึดแนวทางเดิม
ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลไม่สลับหรือตัดขั้นตอนคือหนึ่ง.
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายร่างรัฐธรรมนูล
เพื่อทรงลงพระปรมาพิไทยใน เก้าสิบ วัน
เพื่อทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมประกาศใช้
ขั้นตอนที่สองตามกราฟิกที่ปรากฏหน้าจอเลยนะคะ
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลทำกฎหมายลูกให้แล้วเสร็จ
ตามกำหนดเวลาคือ สองร้อยสี่สิบ วัน
หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามค่ะก็จะส่งต่อให้สนชพิจารณาในหกสิบวัน

เพื่อส่งให้กรทสารรัฐธรรมนูลองค์กรอิสระดูเนื้อหาว่า
เห็นด้วยตามที่สนชแก้ไขหรือไม่
ขั้นตอนที่สี่ค่ะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
เพื่อทรงลงพระปรมาพิไทยภายใน เก้าสิบ วัน
เพื่อทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมกฎหมายลูกลงมา
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ห้า
คือกระบวนการการจัดการเลือกตั้งภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
นอกจากนี้นะคะจะไม่ถือโอกาสแก้ไขมาตราอื่น
เช่นเรื่องของสิทธิเสรีภาพ
คณะรัฐมนตรีพักการเมือง
ยกเว้นหมวดที่เกี่ยวพันกับพระราชอำนาจ

คณะกรรมการกฤษฎีกาจะเริ่มทำงานทันที
นายกรัฐมนตรีขอรับพระราชทานร่างรัฐธรรมนุนคืนมา

การแก้ไขร่างรัฐธรรมนูลครั้งนี้
จะกระทบกับรถแมพการเลือกตั้งหรือเปล่า